ไปจังหวัดสุราธานีเนี่ยบางคนคิดถึงอาหารทะเล
หอยใหญ่ไข่แดงแดนธรรมะเงาะอร่อยต่างมากมาย
แต่ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปหาอาหารอร่อยๆที่เป็นเมนูพิซซ่าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่ใช่พิซซ่าธรรมดานะ เป็นพิซซ่าบัว พิซซ่าบัวผุดน่ะเกิดมาไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยคุณชนะ แต่มันน่าทานจริงๆอะคุณดูหน้าตาใช่คุณดูหน้าตเออ เป็นแบบไหน อย่างเงี้ยเหรอาก่อนร้านนี้นะคะเป็นร้านชาว
ตาเลียน ชื่อว่าร้านอิตาเลียนเขาศกเลย ตั้งอยู่ที่บ้านเขาศกตำบลคลองศกอำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ร้านนี้เขาว่ากันว่ามีเมนูพิซซ่าที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครอย่างที่
จริงๆเพราะว่ามันเด็ดอร่อยมากคือไข่เค็มชายาเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วของสุราษฎร์ธานีถูกไหม ก็เลยนำมาโรยหน้าพิซซ่าแบบนี้ก็คือเป็นจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์เลยนะเพราะว่าเป็นสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อด้วยแปลก ใหม่ไม่เหมือนใครด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์นะคะแล้วก็เอาเข้าตบโอ้ตบอบ ครับ อืม จะไปตบทำ

เราแล้วก็เราก็บอกต่อให้กับคุณผู้ชมทั่วประเทศ

เพราะว่าที่นี่เขามีเมนูพิซซ่าสร้างสรรค์ออกมาเยอะมาก
แต่ว่ารสชาติเนี่ยมีเอกลักษณ์
แล้วก็คงความเป็นแบบพิซซ่าแบบอิตาเลียนอยู่ด้วย